มาถึงอีกเรื่องหนึ่งชายวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ย
เกิดอาการเครียดนะครับหลังทะเลาะกับคนในครอบครัว
จากนั้นนะเขาออกจากบ้าน
ขับรถพาหลานวัยสองขวบออกมาจากบ้านที่จังหวัดลบบุรีด้วย
แต่ทีนี้ขับไปขับมาไปมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
อยู่ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเซา

คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่เป็นช่วงภาพเหตุการณ์ที่ทางทั้งตำรวจ

สงฆ์องค์เจ้าเนี่ยก็ต้องช่วยจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ที่มีอาการคุ้มคลั่งเลยนะฮะ
คงวิ่งไล่จับกันอยู่นานเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจกางเกงขาดเลยคุณ
เมื่อกี้เห็นกางเกงข้างหลังของตำรวจขาดไหม

ดูสิคะคือตอนจับคนร้ายนี่ต้องเอาจีวรพระมามัดเลย

ก็ตำรวจสพบังปะกงเข้ามาระงับเหตุผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง
บุกเข้ามาในกุฏิพระวัดใหม่สงเคราะห์ราชหรือว่าวัดผีขุด
ท้องที่หมู่ สิบห้า ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชายคนนี้ก็คือนายวิรุธแก้วศรีอายุสามสิบเจ็ดปี

ตอนถูกจับเนี่ยนะฮะเขาก่อเหตุทุบทำลายประตูกุฏิพระจนพังเสียหาย
จนตำรวจและชาวบ้าน และก็พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยต้องช่วยกันจับตัว
รวมทั้งแยกเด็กชายวัยสองขวบออกมาจากอ้อมกอดของนายวิรุธด้วย
เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็ก
จากนั้นก็ควบคุมตัวนายวิรุธเอาไว้ได้นะครับ
โดยพระนัทวัฒน์สธาโรพระลูกวัดวัดผีขุด
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
หลวงพี่เองกำลังนั่งอยู่ในกุฏิ
จู่ได้ยินเสียงคนมาพูดอยู่หน้ากุฏิ

เพราะว่าคนแปลกหน้าแอบมองผ่านหน้าต่างออกมาแล้ว
ใครเนาะแล้วมาตะโกนโหกเวกโวยวาย

ทำให้หลวงพี่ต้องรีบปิดประตู
โทรตามพระในวัดให้มาช่วยหน่อย
บอกว่ากุฏิหลวงพี่กำลังเกิดเหตุอยู่
จากนั้นนายวิรุธพังประตูเข้ามาทำลาย
ทรัพย์สินภายในกุฏิของหลวงพี่ทันทีเลยนะครับ
โดยยังไม่ทันมีพระองค์ไหนพระรูปไหนเข้ามาช่วยได้ทันนะฮะ
หลวงพี่ก็เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวของนายวิรุธได้เรียบร้อยแล้ว
ก็สอบถามนายวิรุธนะฮะว่าทำไมทำแบบนี้
บุกมากุฏิพระจะมาเอาอะไร

เพียงแค่ว่ามีคนมากระซิบข้างหู
ให้เข้าไปในกุฏิพระ
แต่ด้วยเหตุผลคนใดไม่รู้รู้แต่ว่ามีเสียงกระซิบ
ทางตำรวจก็ต้องนำตัวของนายวิรุธเนี่ย
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักกันก่อน
ให้หายจากอาการคลุ้มคลั่งและอาการเครียดนะครับ

พระและก็ชาวบ้านได้ช่วยกันอาบน้ำ

พบว่าตามร่างกายของเด็กชายวัยสองขวบ
มากับนายวิรุธถูกยุงกัดทั้งตัวเลยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า

พบรถกระบะทะเบียนกไก่มมสี่เจ็ดแปดห้าลบบุรี

ตัวนายวิรุธเองเขารับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
หลังจากพ่อกับแม่แยกทางกัน
ทำให้นายวิรุธก็รักเด็กชายคนนี้เหมือนลูกเหมือนเต้าเลย
นายวิรุธมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัว
ก่อนที่จะพาเด็กชายวัยสองขวบคนนี้ที่เขารักเหมือนลูก
ขึ้นรถแล้วขับหนีออกมาจากจังหวัดลบบุรี

ส่วนที่คลุ้มคลั่งตำรวจบอกว่าน่าจะเกิดจากอาการเครียด

ซึ่งตำรวจได้ติดต่อให้ทางญาติที่ลบบุรีเนี่ย
มารับตัวทั้งสองคนเพื่อกลับไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ